โอ้โหเซ็กซี่ทุกยุคทุกรุ่นแล้วก็ไฟลุกพลึบพับเลยล่ะค่ะ
คนแรกเลยนะคะตำนานจริงค่ะสำหรับแม่เกดค่ะลูกเกดเมธานีนะคะ
โอ้โหนี่ไงคุณผู้ชมภาพนี้นะคะกับปกนิตยสารอิเมจค่ะ
ตอนนั้นร้อนแรงทุกแผงมากจริงค่ะแม่เกดเนี่ยยืนสยายปีกกับสรีระเต็มตัวค่ะ
ในชุดบิกินี่นะคะสีเงินตัวติ๋วนี่แหละค่ะ
โดยเฉพาะตรงปลาที่ทำเอานุ่มยุคนั้นเนี่ยตาค้างเลยล่ะค่ะ
แม่เกดก็ต้องมาแบบนี้แหละค่ะเปลือยเต้าให้เราได้สยิวใจกันล่ะค่ะ
แล้วก็ความร้อนแรงของแม่เกดเนี่ยค่ะทำให้รับการโหวตค่ะ
เป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่ที่สุดติดต่อกันมาสามปีซ้อนเลยล่ะค่ะ
ซึ่งปัจจุบันไม่ต้องพูดถึงนะคะแม่เกดของเรายังแซ่บแล้วก็เผ็ดเหมือนเดิม
เพิ่มเติมคือสตรองสตรองและสตองค่ะ
แม่ก็คือแม่ของแท้แน่นอนนะคุณผู้ชมนะจากแม่เกดค่ะส่งไม้ต่อความแซ่บมาที่นางเอกสุดฮอตแห่งทศวรรษสองพันกันหน่อยดีกว่านะคะ
คุณอ้ำพัชราภาพี่อ้ำนี่นะคะฉายแววความเซ็กซี่ด้วยเครื่องหน้าที่แบบเยาว์ยวนจริงนะ
แต่ที่ทำเอาหลายคนตะลึงกันทั้งวงการก็ต้องภาพนี้ค่ะ นี่คือภาพจากปกนิตยสารลิฟต์ค่ะกับท่าล้วงเต้าในตำนานนะคะ โอ้โห
คือภาพนี้เอาจริงไม่ได้เห็นอะไรแบบว่าโป๊เปลือยมากมายขนาดนั้นแต่บอกเลยว่าอินเนอร์การโพสต์ท่าของพี่อ้ำเนี่ยขยี้อารมณ์มาก
จนทำให้เธอเนี่ยขึ้นแท่นสาวเซ็กซี่ที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคค่ะพร้อมกับผลงานตามหน้าปกนิตยสารชั้นนำที่พาเหรดความแซ่บความหวิวให้หนุ่มๆได้ดูกันแบบว่าซื้อตามเก็บกันแทบไม่ทันนะคุณนะ
เรียกได้ว่าตอนนั้นนี่นะคะพี่อ้ำเนี่ยสลัดภาพนางเอกที่ต้องสวยหวานเรียบร้อยนะคะเป็นภาพนางเอกสุดแซ่บนะคะมีรางวัลการันตีที่สุดของความเซ็กซี่ด้วย
ชนิดที่เรียกได้ว่าโอ้โหรายปีเนี่ยขึ้นรับรางวัลแทบไม่ไม่รู้ต่อกี่ครั้งอะคุณนะ จนพี่อ้ำเนี่ยถึงคาดว่าประกาศงดรับรางวัลทางด้านเซ็กซี่แล้วให้น้องๆคนอื่นบ้าง เอาเรื่องจริง
นี่ไงนะคะเออสวยด้วยเสียสละด้วยยังมีอีกคนนึงใช่ไหมเมพิช
เพราะว่าถ้าพูดเรื่องความเซ็กซี่ก็ตีคู่กันมาล่ะเพื่อนเขานะคุณเมพิชชนาธิ์หรือว่าซูฉีเมืองไทยค่ะ
คนนี้โอ้โหเยาวยวนโดดเด่นเหมือนกันที่สุดเลยโดยเฉพาะเครื่องหน้าเขาเก๋มากตาก็เฉียวปากอวบอิ่มนิดนึง
ซื้อเก็บกันไม่หวาดไม่ไหวนะคะจนสามารถคว้ารางวัลสาวเซ็กซี่ที่สุดแห่งปี สองพันหก มาครองได้สำเร็จนะ
ส่วนปัจจุบันแน่นอนหัวใจไม่โสดแล้วล่ะแต่ก็ยังไม่เคยทิ้งเอฟซีหนุ่มนะจ๊ะ
ยังมีภาพแซ่บผ่านไอจีของเธอเวลาไปเที่ยวทะเลเนี่ยเอามาให้ได้ดูกันตลอดเลยคุณขวาน
นี่ล่าสุดเขาไปเที่ยวทะเลกับแฟนหนุ่มเขาโอ้ยปล่อยภาพมาบิกินี่ก็เลิศอยู่นะ
คุณผู้ชมค่ะไปต่อที่คุณแม่ชมพู่อารยากันบ้างนะคะอีกหนึ่งตัวแม่ของความเซ็กซี่ค่ะ
คนนี้มีรางวัลแซ่บการันตีเยอะแยะไม่แพ้ใครเลยเป็นสาวที่แบบหุ่นเป๊ะจริงนะ
หน้าตาสวยแพงเก๋ไก่นะคะที่สุดในยุคหนึ่งเลยก็ว่าได้
มีผลงานแบบเผ็ดแซ่บให้วงการบันเทิงได้สะเทือน
ฮือฮากันตลอดเลยที่สำคัญนะจะเปิดมากเปิดน้อย
แม่ชมเนี่ยบอกเลยว่าเอาอยู่ทุกลุคจริงค่ะคุณผู้ชมนี่นะ
ส่วนสาวคนนี้ค่ะรับช่วงต่อความเซ็กซี่มาแบบไม่มีข้อสงสัย
ปูปรายาจ้าด้วยความสวยเข้มแบบสาวลูกครึ่งนะคะ
สัดส่วนที่แบบว่าฉ่ำสับทุกองศาเลย
ทำให้ปูปรายานั้นชนะใจหนุ่มค่ะแล้วก็คนที่ติดตามผลงานนะ
ส่งให้เธอกลายเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่ที่สุดนะคะในประเทศด้วย
ปีซ้อนด้วยกันไม่ธรรมดานะในช่วงปีสองพันสิบสองแล้วก็สองพันสิบสี่ค่ะ
ผลงานการถ่ายแบบของเธอแต่ละเซตโอ้โหร้อนแรงสมมงเลยจ้ะ
เรียกว่าปกไหนปกนั้นปูเอาอยู่สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นเลยนะคะ
ใช่ค่ะถึงแม้ว่ายุคนี้เขาจะไม่ค่อยมีการประกาศรางวัลอะไรแบบนี้
แต่เชื่อว่ายังมีอีกหลายสาวนะที่ครองความเซ็กซี่กันอยู่
ทั้งคุณไอซ์อภิษดาใหม่ดาวิกาแล้วก็อีกมากมายกระแตอาสยาม